พาดหัวข่าวของเราในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐเรื่องของผลฟุตบอลโลก

ซามูไรคมกริบ

ส่วนสิงโตเตรันกาเซนากาฟอร์มดุไล่ขย่ำหักปีก
อินซีขาวโปแลนด์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ
ดูผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันซะหน่อย

คู่แรกก็โคลัมเบียพบกับญี่ปุ่นสมุไรทีมจากเอเชียนะครับ

ญี่ปุ่นคมกริบเลยเอาชนะโคลัมเบียที่เหลือสิบคนไปได้
คือโคลัมเบียนาทีที่สี่นักเตะโคลัมเบีย
เขาใช้มือปัดลูกยิงของนักเตะญี่ปุ่น
โดนไล่ออกจากสนามคุณโคลัมเบียเหลือสิบคนนะ
แต่โคลัมเบียก็ยังทำได้หนึ่งประตูนะครับ
ส่วนญี่ปุ่นทำได้ สอง ประตูก็ชนะไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง
เดิมเก็บสามแต้มได้สำเร็จสำหรับญี่ปุ่นนะครับ
โปแลนด์เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เซนาเกลสิงโตเตรันกา
ซึ่งฟอร์มดุนะครับก็หักปีกอินซีขาวโปแลนด์ไปได้นะครับ
ชนะโปแลนด์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่งครับ
สำหรับโปรแกรมการแข่งขันค่ำคืนนี้โอ้โหน่าดูนะคุณ

คู่แรกไม่ดึกฮะ๑ทุ่ม
ฝอยทองโปรตูเกตที่ก่อนหน้านี้เสมอสเปนมาอย่างดุเดือด สาม ประตูต่อ
มาพบกับโมราโกสิงโตแห่งแอดลาสนะครับ
ส่วนคู่ที่สองอีรานพบกับสเปน
เริ่มแข่งขันกันดึกหน่อยในเวลาตีหนึ่งนะครับ
ก็เริ่มฟาดแข้งในเวลาสี่ทุ่ม
เป็น สาม คู่ของค่ำคืนนี้นะครับ
ส่วนเรื่องของการปราบปรามการพนันในบ้านเรากันบ้างคุณ
เชิญชวนให้เล่นพนันฟุตบอลออนไลน์

นางสาวสายทานยิ้มอำภัยหรือว่าน้องเนย
แฟนสาวของเก่งลายพรางอายุยี่สิบปี
แล้วก็เน็ตไอดอลพริตตี้และนางแบบชื่อดังจำนวนทั้งหมดอีก ห้า คนนะครับ
ก็เดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีพานุรัติหลักบุญ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
หลังเพราะว่าเป็นผู้โฆษณาเชิญชวนให้เล่นพนันฟุตบอลนะครับ

ขอโทษประชาชนแทนพริตตี้และก็เน็ตไอดอลที่รับโฆษณาด้วย
เนื่องจากการกระทำดังกล่าวเป็นเรื่องที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ฟังเสียงคำชี้แจงของเจสซี่หน่อยครับ
ขอโทษทุกคนแทนทุกคนด้วยในที่นี้นะคะแล้วก็
ขอโทษแทนไอดอลหลายๆคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยนะคะ
คือพวกเราทุกคนเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการ

ให้กับเด็กหรือเยาวชนอย่างแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่า

ตอนเรานำเสนอเนี่ยยอมรับว่าไม่รู้ว่ามันคือสิ่งที่
นำเสนอไปเพราะว่าเห็นว่าในโลกโซเชียล
เนี่ย นำเสนอพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ

เพราะว่าตัวของเราเองเนี่ยก็ไม่เคยได้

เข้าไปเล่นพวกการพนันอะไรพวกนี้อยู่แล้วค่ะ
ถูกออกหมายเรียกในชุดแรกมีทั้งหมด สิบหก คน
คือวันก่อนนำเสนอไปแล้วเพราะว่าเอมมี่เอมิลี่มาพบแล้วเป็นคนแรก
แล้วก็เมื่อวานที่บอกว่ามาอีกห้าคือเจสซี่วาน

มีเมย่ามีใบมิ้นแล้วก็น้ำตาล
ใช่ครับก็พาเรทเข้ามาพบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
รวมทั้งสิ้นนะครับก็มาพบหกคนแล้วนะฮะ
ทั้งหมดให้การรับสาภาพและก็ยินดีประชาสัมพันธ์

คราวนี้ทางตำรวจบอกอ้าวงั้นเรามา
เวลาลงโลกโซเชียลมาพูดถึงเรื่องของโทษของการพนันกันซะหน่อย
ถูกต้องค่ะแต่ทีนี้เหลืออีกสิบคนใช่ไหม
เพราะว่าล็อตแรกเรียกไป สิบหก มาแล้ว หก

ที่เหลือเนี่ยคือจะมีการออกหมายเรียกครั้งที่สอง

ยังพบว่ามีพริตตี้บางคน
เขาบอกว่าไม่สำนึกในการกระทำนะฮะ
ทางตำรวจจะดำเนินการให้ถึงที่สุด
และขยายผลจับกลุ่มผู้จ้างวาน
ที่ติดต่อพริตตี้และเน็ตไอดอลเหล่านี้
ให้ทำหน้าที่ในการชักชวนเล่นพนันฟุตบอลนะครับ

ก็นำกลุ่มพิตตี้แล้วก็เน็ตไอดอลเหล่านี้แหละครับ

เห็นว่าจำเลยกระทำความผิดตามฟ้อง

จำเลยทั้งห้าคนจำคุกคนละหนึ่งเดือนปรับ หนึ่งพัน บาท
โดยโทษจำคุกให้รอลงอาญา๑ปีนะครับ
ช่วงรอลงอาญานี่แหละก็มาทำความดี
มาบอกกล่าวถึงโทษของเรื่องของการพนันกันซะหน่อยนะฮะ